แต่ว่าก็ต้องมีคนถูกในทุกงวดอยู่ดีนะครับ

เคยถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามไปหา

คุณพี่สรศักดิ์คะ
บ้านหลังที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยเป็นมูลนิธิใช่ไหมคะ

มูลนิธิสอนศักดิ์แก้วรักษา

งั้นขอเข้าไปดู

ก็เนี่ยจะจดทะเบียนเสร็จภาย

ครับ เปิดเพื่ออะไรคะเนี่ย?

ประมาณ สามสิบ ล้านแล้วครับ

คุณพี่สอนศักดิ์เขาก็ไม่ลืม

ให้กับคนใกล้ชิดอยู่ตลอดเวลา

ใหญ่แจกให้อยู่บ่อย
นั่นก็เพราะอยากให้คนรับ

ระหว่างที่พาไปเยี่ยมชมบ้านนั้น

ก็เล่นใบ้หวยให้กันซึ่งหน้า

ใช้เนี่ยอันนี้ เนี่ย

คันเนี้ย คันนี้เนี่ย คันไหนคะ
คันนี้ รถของคุณพี่สรศักดิ์ คันนี้ใช่ไหมคะ ครับ ครับนี้

มีเจ็ดแปดเก้านะ

นี่มันเจ็ดหกบวกหนึ่งก็เจ็ด

เจ็ดเก้าแปด ไม่ได้ใบ้ เราไม่ได้ใบ้
แต่แต่มันออกในรถผม
ตายตายตายตาย
เล่นใบหวยกันชัดเจนขนาดนี้

เจ้ามือหวยคงกระเป๋าแบนกัน
เป็นแถบแน่เลยค่ะ

แม้จะมีเงินเป็นร้อยล้าน

ตัวเองถูกหวย หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั้น

ถึงกับบอกแบบนี้ค่ะ ก็มัน
เวลากินไม่ได้นอนเวลานอนไม่ได้กิน

กว่าจะได้กินก็ตอน
ก็เอาสามโมงหรือห้าโมงเย็น
น้ำหนักลดไป แปด กิโลครับ

ได้ฟังวิธีบริหารจัดการเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
จากอดีตนายตำรวจผู้โชคดีคนนี้แล้ว
ทำเอาหลายคนอาจจะอึ้งไปตามกันเลยค่ะ
แต่นี่เป็นเพียงบางส่วนของการใช้ชีวิต
หลังจากถูกลอตเตอรี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ของพันธ์ตำรวจเอกสอนศักดิ์เท่านั้น

เจ้าตัวก็ยังฝากบอกไปถึงคอหวยหรือเศรษฐี

แม้จะได้เงินก้อนโตขนาดไหน
แต่หากทำตัวไม่มีสติและไม่ซื่อสัตว์
ลาบที่ได้มาก้อนนั้นอาจหลุดลอยมือไป
หรือจะอยู่กับเราได้ไม่นานค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์รายงาน